สำหรับคืนนี้นะครับไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปเจาะร้านหมูย่าง
ริมถนนราชดำเนินที่ถูกแชร์กันกระหน่ำในโลกโซเชียลนะครับ
เมนูหมูย่างที่ต้องนั่งปูเสือกินกับพื้นแถมเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำพริกปลาร้า
กับผักสดที่ให้บริการฟรีตักไม่อั้นก็ทำให้หลายคนไปต่อแถวกันยาว
เหยียดเป็นชั่วโมงครับเพื่อลิ้มลองความอร่อยของหมูย่าง
ร้านหมูปลาร้า เราจะตามคุณกมลวรรณการีพัฒน์ไปชิมกันครับ
หมูหมักเครื่องเทศสูตรเด็ดชิ้นหนาเสียบไม้ย่างบนเตาถ่านร้อน
ของรถเข็นร้านนี้ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน
ทั่วบริเวณแยกคอกวัวถนนราชดำเนิน
เมนูแซ่บนัวที่ต้องนั่งปูเสือกินกับพื้นร้านนี้มีชื่อว่าหมูปลาร้า
ที่ถูกรีวิวและแชร์กระหน่ำในโลกโซเชียลจนหลายคนต้องแวะไปพิสูจน์ความอร่อย
กลายเป็นหมูย่างริมถนนที่ฮอตที่สุดในเวลานี้ค่ะ หมูปลาร้าจะเริ่มตั้งร้านขายตอนสองทุ่มนะคะ
ตั้งร้านปุ๊บลูกค้าก็มารับบัตรคิวปั๊บอ๋อแต่ขอบอกก่อนค่ะว่าร้านนี้ไม่ธรรมดา
เพราะลูกค้ามาต่อคิวแถวยาวเหยียด รอเป็นชั่วโมงก็ยอม บางคนมาเข้าคิวตั้งแต่ หก โมงเย็นนะจ๊ะ
ตั้งแต่หกโมงอะค่ะหกประมาณหกโมงเย็นกว่าอ่าฮะ
ก็ลองลองดูครั้งนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่าครั้งหนึ่งลองดูค่ะ สั่งอะไรไปเยอะขนาดไหน
สั่งหมูไปหกสิบไม้ค่ะอยากลองปลาร้าเพราะว่าคือถ้ามองว่าคือหมูเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ย
อาจจะแบบที่ไหนก็ได้อ่าเราหมักกินเองก็ได้แต่แบบเอออยากลองปลาร้าเขาดูว่าแบบ
ปลาร้าเขาจะแบบเป็นยังไงอย่างบางคนเนี่ยถ้าเราไปกินแบบข้าวมื้อละร้อยสองร้อยสามร้อย
เรากินที่ไหนก็ได้แต่แบบอย่างนี้คือแบบอะเราเสียเงินสองสามร้อย
แต่มันได้บรรยากาศมันได้แบบ signature ในการรอ signature ในการที่แบบเราต้องมารอคิวอะไรอย่างเงี้ย

ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะคนขายย่างหมูมือเป็นระวิงเลยล่ะค่ะ
เด็ดคือหมูติดมันหมักเครื่องเทศเกลือพริกไทยซอสปรุงรส
แต่ละไม้เสียบหมูเส้นยาว สี่ถึงห้า เส้น ย่างไฟอ่อนๆ จนสุกทั่ว
จากนั้นนำไปพักบนตะแกรงเพื่อเสด็จน้ำมันออก ขายไม้ละ สิบห้า บาทค่ะ
จัดใส่ถาดคิดราคาตามจำนวนไม้หมูย่าง เสิร์ฟมาพร้อมน้ำพริกปลาร้า
เด็ดของร้านที่ใครมาก็ต้องติดใจน้ำพริกปลาร้ารสชาติเข้มข้น
กลิ่นไม่แรงและผักสดทั้งแตงกวาหอมแดงมะเขือที่แถมฟรีในเซ็ต
น้ำพริกปลาร้ากับผักเติมไม่อั้นด้วย ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งกลับบ้าน
กินไปชมวิวถนนราชดำเนินในยามค่ำคืนไป ก็พกเสื่อหรือหนังสือพิมพ์
มานั่งปูกับพื้นล้อมวงกินกันแบบบ้าน
นี่แหละค่ะอีกเสน่ห์ของร้านหมูปลาร้า

ขอมาเข้าคิวชิมหมูปลาร้าเจ้าดังกับเขาบ้าง
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมาถึงที่บริเวณหน้าร้าน

ได้บัตรคิวหมายเลข ยี่สิบ ค่ะ
ใช้เวลารอคิวทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง

หมูปลาร้าอันเรื่องชื่อก็มาอยู่ที่ด้านหน้าดิฉันแล้ว
กลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกมาก
ส่วนเรื่องรสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ

อ้าวน่ากินมาก

ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่ยอมรอเป็นชั่วโมงชั่วโมง
หมูเนื้อนุ่มหอมอร่อย
ยิ่งจิ้มคู่กับน้ำพริกปลาร้าสุดฟิน

หมูปลาร้าเปิดทุกวันตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสาม
ที่ถนนราชดำเนินแถวสี่แยกคอกวัว
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน